นึงต้องบอกว่าพยายามโกงความตายให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะเขาถูกขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงเข้าตาซ้ายหนึ่งนัด
และเข้าหน้าอกข้างซ้ายอีกหนึ่งนัด
หอบร่างตัวเองนะคะที่โดนยิงสองจุดเนี่ย
ประคองรถของตัวเองเนี่ยขับไปประมาณสักยี่สิบกว่าโลได้ค่ะ

ไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
หลังจากถูกคนร้ายไล่ประกบยิงมาอาการตอนนี้สาหัสนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือในการอินทรานุรักษ์อายุสี่สิบสามปีนะคะ
แต่หลายคนอาจจะรู้จักชื่อเขาในชื่อของจ้อนทางพระค่ะ
อย่างที่บอกถูกยิงเข้าตาซ้ายกับชายโครงซ้าย
ให้การอะไรไม่ได้นะคะเพราะตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
ดูประวัติของจ้อนทางพระคนนี้เขามีประวัติเคยยิงตำรวจเสียชีวิตปีห้าหก
ก็ติดคุกนะคะเพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นาน
ไปตรวจสอบรถกระบะที่เขาขับมาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีหัวกระสุนปืนตกในรถสองหัว
มีรูกระสุนปืนที่กระจกด้านหน้าคนขับสองรู
ที่แก้มประตูด้านขวาหนึ่งรูขอบประตูด้านล่างอีกหนึ่งรูแล้วก็ที่มือจับประตูด้วยนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าอยู่สี่ปลอก
เบื้องต้นตำรวจตั้งไว้สองประเด็นก็คือคู่อริเก่าหรือว่าเหตุเฉพาะหน้าบนท้องถนนค่ะ
พอตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและคำให้การของพยานที่ในที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วเตรียมขอสารอนุมัติออกหมายจับ
นายบอใบไม้อายุยี่สิบห้าปีกับนายต่อเต่าอายุยี่สิบสองปี
เขาบอกว่าเป็นแก๊งวัดต้นสนอืมทีมข่าวเราก็เลยลองไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อันนี้ไล่เหมือนที่ตำรวจเขาไล่เลยนี่ค่ะคุณผู้ชมลองไล่ดูไปพร้อมกันนะคะ
ห้าทุ่มแปดนาทีสี่กุมภาพันธ์กล้องตัวนี้คือตัวแรกจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุสิบเอ็ดคนนะคะ
มีในบอกับในตอวัดต้นสนอยู่ด้วยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหกคัน
ตามกันมาวนเวียนตรงสามแยกไอทีทางเข้าวัดต้นสนที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
จากนั้นกล้องตัวเดิมเวลาไล่เลี่ยกันก็เห็นทั้งหมดขี่เลยไปแล้วก็วนรถกลับมา
แล้วก็เบี่ยงไปอีกแยกหนึ่งนี่ค่ะวนกลับมาแล้วแล้วเบี่ยงไปที่แยกหนึ่ง
หลังจากนั้นห้าทุ่มสิบนาทีค่ะกลุ่มคนก่อเหตุขี่รถผ่านกล้องวงจรปิดตัวที่สองนะคะ
คือแยกปิยผลนี่ค่ะ ตรงนี้คือแยกปิยผล
จากสามแยกไอทีมาแล้วนะ ขี่ผ่านมาตรงจุดนี้หกคัน
จากกล้องตัวที่สองไปต่อที่กล้องตัวที่สามนะคะสองนาทีต่อมาขี่ผ่านที่แยกอ่างทองตรงนี้ค่ะ
จากแยกปิยผลมาที่แยกอ่างทองนะคะนี่ค่ะมาแล้ว
นี่เป็นเส้นทางต่อเนื่องกันเลยนะคะจนกระทั่งกล้องตัวที่สี่กับกล้องตัวที่ห้าค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามกันมาแล้วกลับรถวนกลับไปที่แยกอ่างทองอีกครั้งหนึ่งนี่

จากนั้นกล้องตัวที่หกเห็นรถกระบะของจ้นทางพระขับผ่านแยกอ่างทองมา
แปลว่ากลุ่มคนร้ายขี่นำไปก่อนแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะ
จ้อนทางพระขี่มาที่แยกอ่างทอง จนกล้องตัวที่เจ็ดค่ะ
จ้อนทางพระขับผ่านแยกไปแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ยูเทิร์นในคลิปก่อนหน้านี้
จอดติดไฟแดงแล้วขี่ตามรถจ้อนไปนี่ เมื่อกี้รถของจ้อนขับเลยไปแล้วนะ
แต่นี่ติดไฟแดงอยู่ ติดไฟแดงอยู่นะคะสามคัน มีไฟแดงอยู่นะ
เห็นหน้าชัดหมดเลยนะอย่างนี้นะ เห็นชัดหมดค่ะเราแค่เบลอไว้เฉยๆนะคะ
หลังจากไฟเขียวปุ๊บสามคันนี้ขี่ตามจ้อนทางพระไป
ไปต่อที่กล้องตัวที่แปดกับกล้องตัวที่เก้าตอนห้าทุ่มสิบแปดนาทีนะคะ
จะเห็นรถกระบะของจ้นทางพระขับมา มีรถเก๋งขับตามมาสองคัน
แต่รถเก่งสองคันนั้นเป็นรถชาวบ้านธรรมดานะคะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของคนก่อเหตุก็ขี่ตามหลังไปอีกทีนึง
จนกระทั่งกล้องตัวสุดท้ายกล้องตัวที่สิบค่ะ วินาทีก่อเหตุ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ประกบ แล้วยิงนี่ค่ะ จังหวะนี้เลยค่ะ
ห้าทุ่มยี่สิบนาทีนะเหตุการณ์เกิดขึ้นในระยะเวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นเอง
นี่ขนาดมันจอดรอไฟแดงอยู่มันมันยังขี่ไล่ตามมาทันเลยนะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มีข้อมูลว่าหนึ่งในพยานอ้างนะคะว่าที่ขี่รถตามถนนเส้นนี้อะ
คือเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของคนเกาะเหตุขี่มาจนไปเจอกับรถพลิกอัพของคนตาย
ชะลออยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเห็นคนตายอะลดกระจกลง
แล้วเอาปืนยิงใส่มอเตอร์ไซค์ของในบอกับในตอหลายนัดซึ่งก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น
คนตายยิงก่อนหรือว่ามีการป้องกันตัวเกิดขึ้นอันนี้ตอบไม่ได้
แต่เขาบอกว่าพอคนตายยิงออกไปหลายนัดในบอคนซ้อนก็เลยชักปืนยิงสวนกลับมาแล้วพากันขี่หนีไป
โดยสองฝ่ายไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ทีนี้หลังเกิดเหตุต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน
ไม่มีใครติดต่อในบอได้เลย พยานอีกคนที่ขี่รถมากลุ่มคนก่อเหตุก็บอกนะคะว่าเขาไม่เห็นเหตุการณ์
แต่พอได้ยินเสียงปืนรัวขึ้นหลายนัดเขากลับรถแล้วไปอีกทางหนึ่งเลยเพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายกับตัวเอง

เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่นะคะที่ริมถนนสายอ่างทองโพทอง
ดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านในจ้อน สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
หลังเกิดเหตุนายจ้อนขับรถไปชะลอแล้วจอดพักที่หน้าโรงเรียนสตรีอ่างทอง
ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกสองกิโลเมตร
ก่อนจะขับไปโรงพยาบาลซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สามจุดสี่ กิโลเมตร
คุยกับนายราชาพี่ชายนายจ้อนนะคะ
บอกว่าอาการของจ้อนทางพระตอนนี้ดีขึ้นสื่อสารได้ตั้งแต่วันแรกเลย
วันเกิดเหตุน้องไปนอนบ้านแฟนที่ตัวเมืองทั้งวัน
แล้วกลับมาเอารถที่บ้านตอนเย็นก่อนจะขับออกไป
คิดว่ากลุ่มคนก่อเหตุน่าจะดักรอที่สามแยกไฟแดงอยู่ก่อนแล้ว
ซึ่งก็ค่อนข้างจะตรงกับภาพกล้องวงจรปิด
ทีนี้เขาบอกหลังเกิดเหตุน้องชายที่ถูกยิงแล้ว
โทรหารุ่นน้องแล้วรุ่นน้องก็เป็นคนโทรมาบอกพี่ชายว่า
จ้อนทางพระถูกยิงแต่น้องไม่ยอมบอกว่าใครยิง
เชื่อว่ายังไงน้องต้องรู้และต้องเห็นหน้าคนยิงแน่

เมืองต้นพี่ชายบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยมีเรื่องกัน
กับน้องชายที่มีปัญหาในงานคอนเสิร์ตต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
พี่ชายบอกว่าอยากให้จับคนร้ายได้ไวเพราะไม่อยากให้เกิดการแก้แค้น
เขาบอกว่าจ้อนถึงในอดีตจะเคยฆ่าคนติดคุกก็จริง
แต่ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีแต่คนรักอะ
ตั้งใจทำมาหากินดีตั้งใจว่าถ้าน้องหายรักษาตัวหายอะไรจะให้บวชเลยนะคะ
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวกับคดีในอดีตเพราะมันผ่านมานานแล้ว
พอเขาพ้นโทษปีหกสิบออกมาก็ทำอาชีพสุจริตไม่ได้มีเรื่องผิดกฎหมายอีกแล้วค่ะ คนหญิงนี่น่าจะเป็น
มีปัญหากัน เรื่องอะไรครับพี่ขอขออนุญาตถาม ผมไม่รู้ เพราะว่าเขาเขาส่วนใหญ่เขาก็จะไปหาเพื่อนหาอะไรทุกวัน ไปออกไป ทำเพื่อนเยอะ ใช่เรามีเพื่อนเพื่อนรักนะคนรักๆเยอะ เขาเพื่อนเยอะใช่ไหม
ผมกลัวความปลอดภัยทางบ้านนู้นมากกว่า ทางฝั่งนู้นทางฝั่งนู้นไงคือฝั่งคู่กรณี ได้คุยกับเพื่อนสนิทของคนเจ็บนะคะเขาบอกว่า รู้จักกับคนเจ็บมานานกว่าสิบปีแล้ว
ก็อย่างที่พี่ชายบอกว่าพอพ้นโทษออกมาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ

ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าคนก่อเหตุน่าจะต้องรู้จักกันกับจ้อนทางพระ
เพราะเส้นทางที่ขับรถตามไปเนี่ยเป็นเส้นทางที่จ้อนทางพระเนี่ย
ขับไปในตัวอำเภอเมืองเป็นเส้นทางที่ใช้ประจำ
เพื่อไปสั่งสรรค์บ้านเพื่อนฝูงค่ะ ก็สงสัยก็น่าจะคนที่เขารู้จักอะครับ
จากพื้นที่ที่เขาโดนโดนรอบทำร้ายนี่ก็มันเป็นพื้นที่ในจังหวัดอ่างทอง แล้วคนในจังหวัดอ่างทองก็รู้จักเขาเขาเยอะอะครับ อืมแล้วคนที่พี่สงสัยพี่รู้จักไหม ผมไม่น่าจะรู้จักอะครับ เบื้องต้นผู้กำกับการสภ.เมืองอ่างทองบอกนะคะว่า

ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนขัดแย้งกันเรื่องอะไร

แต่ให้ความมั่นใจว่าจับตัวได้แน่นอน

เพราะคนที่ให้การช่วยเหลือก็น่าจะต้องมีความผิดทางอาญา

แต่มีรายงานออกมานะคะว่ากลุ่มคนก่อเหตุกำลังประสานผู้ใหญ่ในพื้นที่
ขอเข้ามอบตัวสู้คดีใน สองถึงสาม วันนี้

แล้วก็มีรายงานว่าในบอลเนี่ยหนีไปทางจังหวัดภาคอีสาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะทำตามขั้นตอน
เพื่อขอหมายจับมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ